เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วในตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีแฟนบอลมาต้อนรับได้อย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
ต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันพรุ่งนี้พวกเขานั้นก็มีคิวที่จะจัดขบวนแห่ฉลองแชมป์ใจกลางกรุงเทพด้วยครับ
โดยมีกลุ่มแฟนบอลของทีมมารอต้อนรับกันจำนวนกว่าร้อยชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
จากที่เห็นในภาพนี้ก็มากันหนาแน่นเลยล่ะครับก่อนที่ในเวลา สิบสี่นาฬิกาครับ
พร้อมด้วยนายอายวัฒน์ศรีวัฒนประภารองประธานสโมสร
ไม่มีใคร คาดคิด ครับว่าเขาจะ ได้ครับ นะฮะ แล้วคนที่จะเข้ามานี้
ขณะที่นายวิชัยนะครับได้เปิดเผยถึงอนาคตในปีนี้ว่า
จะเดินหน้าเสริมผู้เล่นเข้าสู่ทีมเพื่อรักษามาตรฐานให้ได้นะครับ
เขาก็ต้องใช้ศักยภาพของเขาเนี่ยเอาความสามารถของนักเตะทั้งหมดเนี่ยออกมา อันนี้คือสิ่งที่เราเอาเข้าไปประกอบกับเราใช้วิธีของคนไทยของเรานะครับ เข้าไปใกล้ชิดกับเขาให้กำลังใจเขาให้คิดว่าเขาเป็นส่วนหนึ่ง เหมือนกับครอบครัวของเรา เรื่องคนในเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ก่อนอื่นเราคงจะต้องสร้างให้ทีมฟุตบอลเราแข็งแกร่งก่อน สร้างให้เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจนะครับ ที่จะทำให้ทีมฟุตบอลของเราเนี่ยเดินไปข้างหน้า
จะเห็นได้ว่าไม่ว่าเราจะแพ้หรือเราเสมอนะครับ
ทีมหรือกองเชียร์ของเราเนี่ยไม่เคยหนีแล้วก็จะเชียร์เราเนี่ยตลอด เก้าสิบ นาที
นี่คือสิ่งที่เป็นอย่างนี้กันมาตลอด
ส่วนเรื่องของการจราจรในวันพรุ่งนี้เพราะว่าจะมีขบวนแห่แชมป์เนี่ย
ล่าสุดนะครับพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนาชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวถึงแผนการจัดการบริหารการจราจร
จากโรงแรมภูแมนคิงพาวเวอร์ซอยรังน้ำ
ผ่านใจกลางกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีว่า
ตำรวจนครบานทุกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องได้ประชุมร่วมกับกองบังคับการตำรวจจราจร
ซักซ้อมและทำความเข้าใจในการจัดการบริหารการจราจรแล้ว
ทั้งนี้ครับจะมีการปิดการจราจรเป็นช่วงระยะเวลาสั้นนะครับหลังขบวนผ่านก็จะมีการเปิดการจราจรในทันที
ซึ่งประชาชนไม่ต้องกังวลครับเนื่องจากได้มีการจัดแผนการทางเลี่ยงทางแยก
เพื่ออำนวยความสะดวกเอาไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยจะมีการประชาสัมพันธ์เส้นทางให้ทราบผ่านทางศูนย์ควบคุมสั่งการหรือว่า
บกศูนย์สองสถานีวิทยุสวพเก้าสิบเอ็ดและสจร้อยเป็นระยะนะครับ